การใช้จ่าย
คนที่เกิดในราศีมังกรถามว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง
คนที่เกิดในราศีมังกรสิ่งแรกเลยที่คุณต้องระวังตัวเองมาก
นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงินทอง

อกสารการฟ้องร้องการโดนฉ้อโกง

อันนี้ให้ระวังมากๆสำหรับคนที่เกิดมังกรนะ
อย่างที่สองคือมีเกณฑ์ของการอาจจะได้รับข่าวเกี่ยวกับเรื่องการสูญเสีย
ญาติผู้หลักผู้ใหญ่คนรู้จัก เจ็บป่วยล้มตายอะไรประมาณนี้
ได้ยินแล้วเฮ้ยมันเป็นเรื่องไม่ดี
ไม่ต้องตกใจ อย่างเรื่องการเงินถึงแม้มันจะขึ้นว่าไม่ดี
แต่มันทำให้คุณรู้ว่าอุ๊ยที่คิดว่าจะใช้จะจ่ายก็จะได้ระวังขึ้น
พิจารณาให้มันรอบคอบขึ้นว่ามันคุ้มไหมที่จะใช้จะจ่าย

คนเจ็บคนป่วยคนตายเป็นเรื่องห้ามไม่ได้
แต่ถ้ารู้ปุ๊บเฮ้ยเรามีคนใกล้ตัวเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรง
ก็อาจจะต้องใส่ใจและดูแลเขามากขึ้นอะไรแบบนี้แค่นั้นเอง
นะต่อไปมาที่ชาวราศีกุม
ชาวราศีกุมเป็นยังไงบ้างนี่จ้ะ
สำหรับคนที่เกิดชาวราศีกุมต้องบอกว่าช่วงหลังจากนี้ไป
สิ่งที่คุณนั้นต้องระวังมากๆก็คือเรื่องของอารมณ์และคำพูด
ระวังจะเกิดความเสียหายเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจเพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบของตนเอง
หรือการใช้คำพูดไปแบบไม่ได้ไตร่ตรอง อาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแตกหักกับคนใกล้ชิดคนสนิทกัน
อย่างที่สองให้ระวังคืออะไร เนี่ย
เขาเรียกว่าเอาแต่อารมณ์และความคิดตัวเอง
เนี่ยไพ่มันจะแบบเขาเรียกว่ามันมันขึ้นไปในเรื่องราวทิศทางเดียวกัน
พอดี เพราะเมื่อ กี้ สับแล้วนะ อ่า มี ควันควันเหมือนกัน
มันหมายถึงการที่แบบเฮ้ยเอาแต่ความคิดตัวเองอะต้องระวังนะ
เอาแต่อารมณ์ตัวเองเอาแต่ความรู้สึกตัวเองระวังนะ
เรื่องที่มันอาจจะไม่มีอาจจะเกิดได้ประมาณนี้

และ ไพ่บอกว่ายังไงฮะ เอ อมาจ้ะนะ
มาดูราศีมีนบ้างสำหรับคนที่เกิดในราศีมีน
อ่า นี่ไพ่ใบนี้ สำหรับ อุ้ย
คนที่เกิดอยู่ในราศีมีนหลังจากนี้ไปเขาบอกว่า
สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณตั้งใจและลงมืออยู่

อง ถ้าใครก็ตามที่เกิดในราศีมีน
เขาบอกว่าสิ่งที่คุณต้องระวังและเป็นจุดอ่อนของ

อยู่แบบเฉยๆหรืออย่ามัวแต่

อะไรที่หยิบจับทำได้ให้ลงมือ
ได้ไม่ได้ค่อยลงมือก่อนแล้วไปตัดสิน
ไม่ใช่มัวแต่คิดคิดแล้วคิดอีกสรุป

สิ่งที่คุณนั้นอาจจะต้องระวังอีกสักเล็กน้อย
ก็คือเรื่องของปัญหาสุขภาพอันนี้ระวังหน่อย

เข้าพอดี ราศีมีนอื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วย

อากาศเปลี่ยนแปลงก็เป็นได้หมดตอนนี้
โรคระบาดการไม่ใส่ใจตัวเองทำงานมากเกินไปพักผ่อนไม่เป็นได้หมด
เอาเป็นว่ามีโอกาสเป็นง่ายกว่าปกตินิด

ราศีเมษ ครับ
สำหรับคนที่เกิดราศีเมษในไพ่บอกว

ที่จะผิดหวังหรือไม่ได้อย่างที่คิดหรือคาดหวังเอาไว้

อาจจะต้องรอคอยก่อนจึงจะได้มา
อย่างที่สองชาวราศีเมษเขาบอกว่า

มันมันต่อเนื่องกันเอง

ก็ตามตอนนี้ที่คุณยังไม่ได้รับยังไม่ได้คำตอบ
ยังไม่เห็นผล รอนะ

แล้วจะได้ผลที่ดีเนี่ยอาจจะกลายเป็น

โอ้ยนู่นนี่นั่นร้อนรน

ใช่คือรอเวลาบางครั้งมันจำเป็นต้องรอเวลา
รอจังหวะรอโอกาสด้วยนิดนึง ราศีเมษนะนะครับ

ชาวราศีพฤษภถือว่าค่อนข้างมีข่าวดี

ดีคืออะไรข่าวดีก็คือชาวราศีพฤษภมีโอกาสของการที่จะได้รับข่าวได้รับการติดต่อ
มีคนติดต่อมา มีคนให้โอกาส ได้สิ่งเดิมๆกลับคืน
ถ้าใครที่กำลังทวงเงินลูกหนี้นี่เหมาะมากช่วงนี้ ทวงได้ทวงเลย ตามได้ตามเลย
ถึงแม้ไม่ได้เป็นตัวเงินกลับมาแต่สามารถไปเจรจาทำให้มีข้อตกลงที่ชัดเจน
ส่วนอีกอย่างหนึ่งของชาวราศีพฤษภนั่นก็คือการเริ่มต้นใหม่
ชาวราศีพฤษภมีความโดดเด่นคือถ้ากำลังคิดว่ากำลังจะริเริ่มเพิ่มสร้างทำ
เริ่มลุยได้เลยตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้เป็นต้นไปนะจ๊ะ

ต้องเอง ระวังคำพูดแล้วก็ระวังนะ วัดความดันยัง

แต่ว่าตอนนี้หัวใจเนี่ยมันเต้นแรงมากเลยไม่รู้เป็นอะไร

กับสิ่งที่พวกคุณพูดนั่นแหละค่ะ แหม โอเคโอเคโอเค อะ

อะสำหรับชาวราศีเมถุนช่วงนี้เขาบอกว่า
ถ้าคิดว่าเรามีสิ่งที่ดี
และเป็นสิ่งที่รอบคอบเรียนรู้ดีแล้ว
ให้ประกาศก้องให้โลกรู้เลยจ้ะ
ชาวราศีเมถุนอะไรที่ถือว่าเป็นการแสดงออกทางศักยภาพความสามารถของตัวเองได้
อย่ามัวแต่เก็บเงียบ ทำตัวหลบหน้า
แสดงออกมาจะทำให้ผู้คนนั้นมองเห็นและยอมรับคุณนั่นเอง
อีกอย่างหนึ่งของชาวเมถุนคืออะไร นี่จ้ะ
ให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งแตกหัก
การมีมิตรกลายเป็นอริขัดแย้งกัน
ประมาณนี้เพราะฉะนั้นบางทีถ้าคนเขาไม่ชอบเราเราห้ามไม่ได้เนาะ อืม
แต่ง่ายที่สุดคือถ้าเรารู้อะว่าเขาไม่ได้ชอบเรา
ง่ายที่สุดคือเราพยายามอยู่ในจุดของเราและให้เขาอยู่ในจุดของเขาเท่านั้นเอง
คือเราไปบังคับให้เขามาชอบหรือไม่ชอบเรามันไม่ได้ไง

ต่อมาชาวราศีกรกฎ
สำหรับชาวราศีกรกฎนี่ไพ่ใบนี้
ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกให้รู้ว่าคุณกำลังมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องได้เดินทาง
มีเกณฑ์การโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายแบบกระทันหัน
แต่ต้องใช้ระยะเวลาโดยเฉพาะจังหวะที่โดดเด่นของคุณคือ
นับตั้งแต่เดือน สิบเอ็ด ปีนี้เป็นต้นไปได้จนถึงกลางปีหน้า
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอันนี้ไพ่เขาเตือนมาเลยว่า
ชาวราศีกรกฎช่วยหยุดความขี้เกียจลงนิดนึง
แล้วสิ่ง ที่คุณนั้นกลับมาขยันหรือกลับมามีไฟใหม่ อืม
คือจริงๆแล้วชาวกรกฎเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นคนขี้เกียจโดยโดยตรงนะ
ช่วยกลับมาเริ่มใหม่อีกครั้งหนึ่งเออ
อย่างที่สองของชาวกรกฎเห็นไหมเป็นเรื่องเดียวกันปะล่ะ

มันเป็นเรื่องเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อดีของภาพที่มันเป็นเทียนดับแบบนี้ ไม่มีไฟ
นั่นหมายถึงเทียนมันยังไม่ได้หมดเล่มไง

สำหรับชาวราศีสิงห์เขาบอกว่า
หลังจากนี้ไปถ้ารู้ว่าตัวเองยังแผ่วเรื่องบุญ

ถนัดแบบไหนให้ทำแบบนั้นเลย
ถนัดสวดมนต์อยู่บ้านไม่อยากไปนู่นไปนี่
เราก็ทำเพิ่มทำเข้าไปให้มันถี่ขึ้น
ถนัดไปวัดวาอารามค่ะชอบท่องเที่ยวนู่นนี่นั่น

แต่ให้มีระยะที่สม่ำเสมอ
คือพี่จะไม่ค่อยไม่ค่อยแบบไปเน้นหรือสนับสนุนให้คนรู้สึกว่า

หรือทำน้อยๆแต่นานมากกว่าจะทำอีกที
เพราะเป็นคนเชื่อเรื่องความสม่ำเสมอมากกว่า ครับ
อันเนี้ยมันทำให้เรามันฝึกวินัยตัวเองอย่างหนึ่งด้วย

ชีวิตเราในหลายๆด้านมันจะดำเนินไปอย่างสม่ำเสมอกัน

คนราศีสิงศ์ถ้าหากว่าเจอเรื่องทุกข์ร้อน ลำบากกายลำบากใจ เออ
ถ้าหากว่าจะฟันฝ่าไปได้จะต้องทำยังไง

เมื่อกี้อย่างอย่างที่ไพ่ขึ้นมาตั้งแต่ช่วงแรกๆก็คือ

ให้เราหมั่นที่จะรักษาความสม่ำเสมอในการทำบุญการทำทาน
สร้างความสุขความสบายใจให้ตัวเอง
คือทำสิ่งไหนแล้วมีความสบายใจ
ทำสิ่งไหนแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราได้ทำดีแล้วได้กระทำดีแล้วก็ให้พยายามทำเนี้ย

ส่วนใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ไปอ้างอิงถึงบุคคลท่านหนึ่งท่านใดเนี่ย
ก็ต้องบอกว่าเรื่องรายละเอียดของชีวิตแต่ละคนไม่เหมือนกัน

ถ้าสมมตินะวันนี้ชาวราศีสิงห์เนี่ยแล้วเป็นคุณผู้ชมรายการเราอยู่เนี่ย

การระวังย่อมดีกว่าไม่ระวังอยู่แล้ว

แต่ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่เกิดในราศีสิงห์

เชื่อเถอะว่าทุกอย่างในการแก้ปัญหาคิดทีละเรื่องแล้วจะแก้ได้
อันนี้จากประสบการณ์ตรงของหมอวังเอง คือแม้ว่าจะเป็นหมอดูนะ
แต่ผมพูดตรงนี้เลย ต่อหน้ารายการนี้เลยว่า
เป็นหมอดูที่ดูดวงมาสามสิบกว่าปีแต่ไม่ได้เชื่อเรื่องดวงทุกเรื่อง
เพราะมันคนเชื่อว่ามันมีบางเรื่องในชีวิตเราที่สามารถเอาชนะโชคชะตาได้
พี่เป็นหมอดูที่พิสูจน์แบบนี้มาแล้วจริงๆกับตัวเองกับ
ศีกันนี่มีหลายท่านถามกันมาเยอะเหมือนกันนะฮะ
ตกฟากมาด้วยนะ ใช่ บางท่าน ให้วันเดือน ปีเกิด เอออยาก ให้ดูถึงคนทั่วไปด้วย
นะ เออ นะ ครับได้ ไม่ เป็นไรอะ

ชาวราศีกันถึงแม้ว่าจะอยู่ในเป้าหมายที่พระราหูจะย้ายเข้า
แต่ชาวราศีกันกลับกลายเป็นว่า
มีเกณฑ์ที่จะเจอเรื่องดีๆนะ
มีโอกาสของการที่จะลุยที่จะเริ่มต้น
หรือว่ามีเกณฑ์ที่กำลังคิดว่า

เอง หรืออยากจะลงมือจริงๆจังได้แล้ว หรือว่าเริ่มมีความสุขกับการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้ อันนี้สำหรับชาวราศีกันนะ
อีกอย่างหนึ่งของชาวราศีกันนี่ การอยู่กับที่หรือแค่คิดเฉยๆไม่ได้ทำให้มีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต
เพราะฉะนั้นการทำตัวเหมือนอิสระ การทำตัวที่จะมีการเปลี่ยนแปลง การทำตัวเพื่อการเริ่มต้นและเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ชาวราศีกันดีมาก อืม
ในทางกลับกันบอกแล้วว่าราหูเนี่ยมีทั้งบวกและลบในตัว ในทางกลับกันชาวราศีกัน ช่วงนี้ช่วงนี้เลยอาจมีเรื่องเครียด ครับ
มีเรื่องปวดหัวมีเรื่องกังวลใจแต่ใดๆแล้วเอาเข้าจริงคือเราคิดเยอะเกินกว่าปัญหาด้วย
คือสมมติปัญหามีเท่านี้แต่ว่าเราอะคิดเผื่อคิดกังวลแล้วไปนึกถึงคนนู้นคนนี้มากเกินไปจนทำให้กลายเป็นเหมือนคนที่เอาโซ่มามัดหัวตัวเอง
ครับ อ๋อ ครับ อ่าแบบนี้เห็นภาพ ต่อมาชาวราศีตุลบ้าง ชาวราศีตุลนี่เอ่ออย่างที่บอกไปว่าเป็นช่วงที่ดาวราหูนั้นยกย้ายย้ายออกละ bye bye ละนะกับชาวราศีตุลเดี๋ยวมาดูซิว่าเอ่อความ real time ของไพ่เนาะก็จะบอกว่าไงบ้าง ชาวราศีตุล ยกย้าย อ่าชาเป็นยังไงฮะ วราศีตุลมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนมากเช่นอาจจะไปไม่ไปดูไม่อยู่ดีไม่ดีเอาไม่เอาเลือก
ไม่เลือกเชื่อไม่เชื่อทำไม่ทำซื้อไม่ซื้อสร้างไม่สร้างอะไรแบบเนี้ย มันมีตัวเลือกมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมีการโยกย้ายที่ชัดเจนไม่ได้หมายถึงแค่ราหูโยกย้ายเข้าออกอะไรแบบนี้นะ แต่หมายถึงมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณว่าอาจจะเป็นในเรื่องของงานก็ได้อาจจะเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ได้หรือการทำงาน อืมครับ

นี้ หยุดสร้างภาระเพิ่มเด็ดขาดนะ รวมไปถึงก็กรุณาอย่าไปเอื้อมมือเอาภาระชาวบ้านมาใส่มือจนเกินตัวด้วย อ่าอีกใบหนึ่งสำหรับชาวราศีพิจิก เรื่องเดียวที่ชาวราศีพิจิกจะวุ่นวายใจหน่อยในช่วงหลังจากวันนี้ไปวุ่นวายหน่อยคือเรื่องเงินเงินทองทองนั้นเลย เออครับ อืมครับ ฮะ อื มว้าวุ่นว้าวุ่น ว้าวุ่นกับเรื่องเงินทองทองนี่แหละนะ ต่อมาชาวราศีธนูนะจ๊ะ คือไม่ต้องสงสัยนะคือ อืม

ทำตัวดีดีอย่าเกลร์รวมไปเด่นเรื่องนี้น่าจะกำลังมีแผนการอนาคตหรือชีวิตร่วมกันในสิ่งใหม่ที่จะเกิดขึ้นได้มีลงพิมพ์หรือยัง
เออ พี่จะจ้างอยู่พอดีเลย พิมพ์การ์ดไงอ๋อครับครับนึกว่าพิมพ์
อาจจะเป็นได้เป็นเนื้อหาอื่นนะถ้าลงทุนนะ อะ ครับ

ถ้าทำผิดโดนจับได้แน่ๆ และอย่างอืม

นะ หรืออะไรก็ตามแล้วคิดว่าเฮ้ยอยากจะเปิดใจลองคบใคร
ระวังรักมือสองคนอื่นแบบไม่ตั้งใจ
คือเขาอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ได้เคลียร์
เขาอาจจะมีอยู่มีก่อนมีอดีตนู่นนี่นั่นอะไรพวกนี้
ให้ระวังเรื่องนี้เป็นพิเศษนอกนั้นอย่างอื่นโอเคหมด
เรื่องไหนที่หมอวังไม่ได้ทายไม่ได้ทักไม่ได้หมายความว่าไม่ดี
แต่ที่เน้นว่าอะทักแต่เรื่องที่ไม่ค่อยดี
คือมันเป็นแค่เรื่องที่คุณอาจจะระวังเอาไว้ก่อน
ระวังเอาไว้ให้มันมากขึ้นแค่นั้นเอง ครับ